คุณผู้ชมวันนี้นี่ข่าวหลอนนี่มาตกที่ดิฉัน
อันนี้เรื่องชวนขนหัวลุกอีกแล้ว

ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเจอแบบนี้จะหลอนไหม
ตำรวจนี่คือต้องเป็นผู้พิทักษ์สันติราช

เสร็จแล้วปั๊บตอนสักประมาณสองทุ่มกว่า

ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้คุณผู้ชม

เป็นตึกร้าง คุณผู้ชมดูข้างนะ

เมื่อกี้อยู่ข้างกันนะฮะขอดูขอดูหน่อย

พอไปดูแล้วคุณว่าจะเห็นใครไหมล่ะ

ไม่ได้กลัวผีไม่ได้คิดถึงผีถึงสางเลยนะ
คิดว่ามีผู้หญิงถูกทำร้ายร่างกายอะไรหรือเปล่า

ตรงพงหญ้าอยู่ตรงพุ่มไม้อยู่ตรงบ้านร้างตรงนี้
ก็เลยเดินออกไปดูเอาออกไปไม่เจอ

คราวนี้แหละไอ้ที่บอกตอนแรกว่าไม่กลัว

กลัวแล้วค่ะวิ่งกลับป้อมแทบไม่ทันเลยนะ

นักข่าวไม่ไปตอนเวลาที่ตำรวจเขาได้ยินเสียงร้องล่ะตอนกลางคืน

คือไม่อยากเรียกว่าตึกคุณสืบสกุลเอาใหม่ได้ไหม

เพราะมันไม่ได้มีกำแพงมากั้นไม่ได้มีอะไรเลยนะ
เป็นโครงสร้างปูนสองชั้นแบบนี้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเป็นเจ้าของ
รู้แค่ว่าเป็นโครงสร้างเก่าของกรมทางหลวง

ที่ตำบลนาเกาะที่หล่มเก่าของเพชรบูรณ์เนี่ยนะคะ
นักข่าวของเราใจดีสู้เสือคุณผู้ชม

แล้วก็พยายามเงียบฟังไม่มีเสียงร้อง
กลางวันแสกจะมีอะไรคุณ

จะให้ไปซ้ำอีกทีใช่ไหมที่นักข่าวของเรานะฮะ

นักข่าวก็เลยต้องไปคุยกับตำรวจนายนั้นหน่อยค่ะ
ตำรวจก็คือร้อยตำรวจตรีสุรชาติชัยเทือง
รองสารวัตรปราบปรามที่สพลมเก่า
นี่ค่ะก็ถามแหละถามคุณตำรวจ

คุณตำรวจบอกแบบนี้ว่าเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสองอะ
ช่วงสองทุ่มผมเข้าเวรไงผมได้ยินเสียงปริศนามา
แล้วมันแว่วออกมาจากตรงนี้ตรงโครงสร้างร้างเนี่ย
ผมได้ยินเต็มสองรูหูเลยนะ
นี่เราทำภาพกราฟิกมานะให้คุณผู้ชมได้เห็น
เนี่ยเสียงฮือแบบนี้ค่ะ
แล้วได้ยินอยู่เป็นสิบนาทีค่ะคุณผู้ชม
ตัดสินใจเอาไฟฉายออกมาส่องดู
แล้วก็ดูรอบตรงโครงสร้างร้างนั้น ครับ

อันนี้ภาพในจินตนาการว่าจะมีผีหรือเปล่า
แต่ส่องไปส่องมาไม่เจอใคร

ทีนี้พี่ตำรวจคนนี้ก็เลยโทรหาเพื่อน
เพื่อนเป็นกู้ภัยให้กู้ภัยมาที่นี่หน่อย
กู้ภัยก็มานะกู้ภัยก็มาส่องไฟฉายดูอะไรแบบนี้
เพราะว่าถ้าจะได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงอีก
ถ้าเป็นคนคือเขาขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
เขาโดนข่มขืนโดนกระทำชำเลา

ปรากฏว่ากู้ภัยมาส่องก็ไม่เจอคน
สักพักหนึ่งกู้ภัยได้ยินไหมได้ยินเหมือนกัน
เป็นเสียงร้องฮือสะอึกสะอื้นเหมือนกัน
คือไม่ใช่สองหูแล้วนี่เป็นสี่หูแล้วใช่ไหม

ไม่รู้ทำไงแล้วแยกย้ายกันไปแล้วกัน

พอดีผมนอนอยู่ผมก็ได้ยินเสียง ผู้หญิงร้องไห้
เป็นเสียงร้องไห้แบบเบาแบบเหนื่อยครับ
ก็เดินเดินดูตามบริเวณต่างแล้วก็ไม่พบครับ

คิดว่าจะอยู่ต่อได้ไหมครับเนี่ยได้ยินเสียงแบบนี้
ได้ครับต้องต้องอยู่ต่อให้ได้ครับ
มีพระมีอะไรห้อยคอไหมฮะ มีครับ

เตรียมพร้อมไว้ใช่ไหมครับ ครับเตรียมพร้อมมาแล้วครับ
นี่คือเสียงยังดูหวาดดูหวั่นยังไงไม่รู้
เข้าเวรกลางคืนกี่วันนะคะคุณตำรวจ ถึงแม้ว่าไม่สบายใจ ครับ
แต่ว่าร้อยตำรวจตรีสุรชาติบอกว่าผมทิ้งป้อมนี้ไปไม่ได้หรอก
ผมละทิ้งหน้าที่ไม่ได้ด้วยสิ่งที่ผมจะทำคืนนี้ถ้าเกิดผมต้องเข้าเวร
ผมจะสวดมนต์นอนผมยึดมั่นในพระหลวงพ่อใหญ่วัดตาน
อันนี้แหละเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจแล้วเมื่อกี้ไง
เก็บภาพอินเสิร์ตกลางคืนมาแล้ว
กลางคืนก็หลอนอยู่นะฮะ คุณผู้ชมฮะ ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้
นี่เครื่องยึดเหนียวจิตใจ หลวงพ่อพระหลวงพ่อใหญ่วัดตาลนะครับคุณผู้ชมฮะถูกต้องค่ะ
คืออีกป้อมมันมีป้อมใหม่กว่า
ป้อมนี้เป็นป้อมอำนวยการจราจร
หรือว่าดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวที่จะขึ้นน้ำหนาว
แต่ทีนี้ตรงนั้นกรมทางหลวงเข้ามาซ่อมแซมถนนอยู่พอดี
ป้อมนั้นก็เลยต้องปิดไว้ก่อนก็เลยย้ายมาอยู่ป้อมเก่า

เห็นมันพังแบบนี้มันคือป้อมเก่านะคุณ
อย่าเข้าใจผิดคิดว่าโอ้โหป้อมที่ตำรวจอยู่
ทำไมไม่ดูแลให้ตำรวจเขาเลยเป็นป้อมเก่าชั่วคราว
เป็นกำลังใจให้คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ